มาดูคดีใหญ่กันหน่อยนะคะถามมาเยอะว่ามีหรือเปล่านะคะ
กรณีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะคะที่ถูกตั้งคำถามจากสังคมเยอะว่า
กระบวนการยุติธรรมของไทยมันมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ
แล้วก็กลายมาเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ครอบครัวอยู่วิทยาวอนบอสมาแจงข้อคอรหา
ร่อนจดหมายเปิดผนึกปัดเกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้ครอบครัวอยู่วิทยานะคะพูดภาษาชาวบ้านคือลอยแพรบอสค่ะ
เพราะล่าสุดมีการออกจดหมายเปิดผนึกมาเลยนะคะ
แล้วลงลายมือชื่อตระกูลอยู่วิทยาแปดคนด้วยกัน
คุณผู้ชมใจความของจดหมายฉบับนี้นะคะ
ก็คือ ระบุว่ากรณีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
พี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาต้องขอโทษสังคมเป็นอย่างสูง
ข่าวของบุคคลในครอบครัวได้สร้างความรู้สึกโกรธเกลียดไม่พอใจ
จนเป็นเหตุของกระแสการเรียกร้องของสังคมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
พี่น้องทุกคนขอเรียกร้องให้วรยุทธ์
ออกมาแสดงความกระจ่างและความบริสุทธิ์ใจให้ครอบครัวอยู่วิทยาที่เหลือ
รวมทั้งสังคมและสื่อมวลชนให้เร็วที่สุด
ด้วยความเคารพและเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสูง
ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน
พี่น้องอยู่วิทยานะคะแปดคนที่ร่วมกันแสดงจุดยืนแบบนี้นะคะ
ประกอบด้วยคุณสายพินอยู่วิทยาคุณสุธิรัตน์อยู่วิทยาคุณปนัดดาอยู่วิทยา
คุณสารวุฒิอยู่วิทยาคุณศักดิ์ชายอยู่วิทยา
คุณจิรวัตรอยู่วิทยาคุณสุปริยาอยู่วิทยา
คุณนุชรีอยู่วิทยาค่ะคุณผู้ชมนี่คือจดหมายจากตระกูลอยู่วิทยานะคะ
ที่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำของนายบอสเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแน่นอนว่าสังคมกดดันอย่างหนัก
ต้องขอบคุณกระแสสังคมที่ช่วยกันกดดัน
และทำให้เรื่องนี้ไม่เงียบหายไปจากกระแส กระแสนะคะนะคะ
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ถึงขั้นต้องออกมาพูดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
นายกบอกว่าเรื่องนี้สังคมยังคงกังขาแล้วก็คาใจในหลายเรื่อง
รัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารจึง จำเป็น ต้องหาข้อเท็จจริง ถ่ายเยอะจังเนาะนายกคนเดิมอะนะ
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคมไทย
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองสองห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในประเด็นนี้
เชิญฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยที่ผมจะไปก้าวล่วงในส่วนของอายการกับส่วนของศาลไม่ได้นะ
แม้กระทั่งในส่วนของสรช หรือสวผมก็ไปสั่งการเลยไม่ได้
มันมีอยู่ที่กลไกอะไรของเขาที่ทำออกมานะครับแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรม
เนาะ นะก็ขอให้มั่นใจนะครับนายกไม่ได้ปล่อยปละละเลยนิ่งนอนใจเลย
ปัญหาเหล่านี้จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ความยุติธรรมต้องมีในสังคมไทย
โดยไม่แบ่งชนชั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาควอเจอร์อะไร
ผมคนละเรื่องกันทั้งหมดอะนะเรื่องผลประโยชน์ผมก็ยืนยันแล้ว
ผมไม่เกี่ยวข้องผมอยู่อะไรทั้งสิ้นห้าปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเสียหายเรื่องเหล่านี้นะครับ

เมื่อวานนี้ก็มีคำสั่งลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ข้อกฎหมายในกรณีนี้นะคะโดยมีคุณวิชามหาคุณ
ทำหน้าที่เป็นประธานพร้อมกับกรรมการอีกเก้าคน
ซึ่งมีหน้าที่อำนาจตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายในคดีนี้
เสนอแนะแนวทางเพื่อปรับปรุงแก้ไขกฎหมายหรือปฏิบัติวิธีปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะคะ
และที่สำคัญในจดหมายฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมาก
นี่อาจจะเป็นโอกาสในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของไทยหรือเปล่า
เพราะว่าเนื้อความของจดหมายช่วงหนึ่งระบุบอกว่า
หากมีส่วนใดที่ควรปรับปรุงแก้ไขให้การบังคับใช้กฎหมาย
และการพัฒนากระบวนการยุติธรรมมีประสิทธิภาพเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ
จะได้นำมาเป็นกรณีศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิรูปประเทศโดยเร่งด่วน
โดยไม่ก้าวล่วงหน้าที่อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ในคดีนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะคดีนี้เนี่ยคือตั้งแต่ตำรวจนะคะ
ตอนแรกคือสั่งฟ้องใช่ไหมพอไปถึงอายการอายการสั่งไม่ฟ้อง
แต่ตำรวจเนี่ยคือไม่มีความเห็นแย้งหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
หนึ่งในคนที่เซ็นคำสั่งไม่ไม่เห็นแย้งเนี่ยคือ
พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบเนี่ยต้องโดนอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วนะคะ อืม
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคุณผู้ชม เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่า
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วต้องรายงานต่อนายกรัฐมนตรี
ทุกสิบวันและสามสิบวันเรื่องต้องจบนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่มีการจับโยงไป
ก็คือก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะที่ให้บริษัทเอกชนเนี่ย
มีการบริจาคให้กับรัฐบาลสามร้อยล้านมีการจับโยงไปว่าเอ๊ะ
บริจาคสามร้อยล้านหรือเปล่าคดีนี้เลยหลุดนะคะ ก็ล่าสุดค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกัน
อีกหนึ่งประเด็นที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
คณะกรรมาธิการกฎหมายสนชในยุครัฐบาลคสชตั้งแต่นู่นนะคะหลายปีมาแล้ว
มีพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นประธานรับพิจารณาคดีนี้ด้วย
ก็เลยทำให้ นายบอสเนี่ยหลุดคดีหรือเปล่ายืนยันนะคะพลเอกประวิตรยืนยันว่าจริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวไม่รู้จักกันค่ะ มีการ อ้างไปถึงชื่อของน้องชายท่านด้วยอะค่ะ ก็ โอ้ตระกูลผมไม่รู้จักกับตระกูลเขาแล้วก็เป็นการส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่เคยมาขอความช่วยเหลืออะไรผมเลย
สำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันสามารถรื้อคดีมาทำใหม่ได้หรือเปล่า
เพราะว่าอายุความคดีก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
อายุความถึง สิบห้า ปีนะคะคำตอบคือในเมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วเป็นอันว่าคดีสิ้นสุด
หลังจากนี้เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบว่าเรื่องของการใช้ดุลยพินิษฐ์มันติดขัดตรงไหนนะคะ
ถือโอกาสนี้ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไทย

ใช่ค่ะเป็นกระแสสังคมหวังว่าคณะกรรมการชุดนี้ที่ตั้งขึ้นมาจะ นะครับ
ทำให้ตอบคำถามสังคมได้เนาะ ใช่ครับ